ต่อเนื่องกันกับเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่ากับขีดเส้นใต้เมืองไทย
วันนี้จังหวัดน่านถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการบุกรุกพื้นที่ป่าจำนวนมาก
จนเขาหลายแห่งกลายเป็นเขาหัวล้นไปแล้ว
ภาครัฐก็จะใช้จังหวัดน่านครับเป็นพื้นที่นำร่องในการปลูกป่าทดแทน
แล้วก็เป็นการฟื้นฟูป่าต้นน้ำนะครับ
วันพรุ่งนี้ครับท่านนายกจะลงไปพื้นที่จังหวัดน่าน
ติดตามการแก้ปัญหาป่าต้นน้ำแล้วก็การตัดไม้ทำลายป่า
ติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

ใช่แล้วครับ พรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปจังหวัดน่านครับ
หัวข่าวหนังสือพิมพ์บางฉบับวันนี้พาดหัวว่านายกบุกเมืองน่าน
แก้ปัญหารุกป่าต้นน้ำ จะเดินทางไปพรุ่งนี้
แล้วก็จะไปดูว่าจะทำยังไงที่จะแก้ปัญหา ป่าต้นน้ำที่เมืองน่านได้
คำว่าป่าต้นน้ำเนี่ยเราก็รู้นะครับว่า
มันมีความสำคัญต่อแม่น้ำแค่ไหน
มีความสำคัญต่อการทำเกษตรกรปลูกพืชไร่มากน้อยแค่ไหน
นายกจะเดินทางไป ไปติดตามเรื่องนี้
ไปดูข้อมูลข้อมูลที่จังหวัดน่านเนี่ย
ผมอ่านเจอข้อมูลของคุณศสินเฉลิมลาภ
คุณศาสินเฉลิมลาภให้ข้อมูลว่า
จังหวัดน่านมีพื้นที่

ประมาณเจ็ดล้านหนึ่งแสนไร่เศษ
แล้วตัวเลขพื้นที่ป่า

อันนี้เขามาไปดูเอาตอน

คลุมกระจายไปทั่วทั้งจังหวัด
เมื่อคิดเทียบกับพื้นที่ป่า
พื้นที่จังหวัดแล้วก็ประมาณ

เมื่อปีห้าหกเนี่ยมีพื้นที่ป่าอยู่

อันนี้ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ

ก่อนที่จะถึงปัจจุบันเนี่ย
เทียบย้อนไปสิบกว่าปี

จังหวัดน่านเนี่ยมีพื้นที่ป่าถึงเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าไร่

เหลือเหลือเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เจ็ดสิบห้าไร่
ผ่านไปสิบปีหายไปสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็แปลว่าป่าน่านถูกทำลายไปประมาณ
โดยมีอัตราเร็วของการทำลายเท่ากับ ห้าหมื่น ไร่ต่อปี
อันนี้จากปีสี่เจ็ดถึงปีห้าหนึ่ง
แล้วก็เพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวในปีห้าหนึ่งถึงปีห้าหก
เท่ากับถูกทำลายไปแสนไร่ต่อปี

ก็หายไปอีกกว่า สองสามแสนไร่
ถ้าดูอัตราการทำลายป่าแสนไล่ต่อปีเนี่ย

คิดเทียบได้กับ แปดพัน กว่าไร่ต่อเดือน

ผ่านไปสามสิบวันเนี่ยป่าถูกทำลายไป แปดพัน กว่าไร่

วันหนึ่ง ป่าถูกทำลายไปสามร้อยกว่าไร่
ถ้าคิดเล่นๆต่อไปอีก ยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวัน
ชั่วโมงนึงเนี่ย ป่าถูกทำลายไปสิบไร่นะครับ
แล้วสิบไร่เนี่ยก็ทำให้เห็นว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ย

ไร่นี่ก็ประมาณสนามฟุตบอลสัก สองสามสนามน่าจะได้
ฉะนั้น ป่าเมืองน่านเนี่ย
เป็นป่าที่สำคัญต่อลมฟ้าอากาศ

เพราะว่าเนื่องจากว่าแม่น้ำน่านเนี่ยเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยา
มีปริมาณเติมลงมาเกินครึ่งหนึ่ง

เมื่อเทียบกับปิงวังและยม
ถามว่าใครเป็นคนดูแลป่าน่าน
หน่วยงานที่ใหญ่ที่สุดก็นี่แหละฮะ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โดยแบ่งพื้นที่ดูกันสองกรม

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
กรมนี้เนี่ยเขาดูพื้นที่ที่ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ
แล้วที่ประกาศไปแล้วสี่แห่งก็มี
อุทยานแห่งชาติแม่จริม
อุทยานแห่งชาติศรีน่าน

อุทยานแห่งชาติขุนน่าน
แล้วก็มีพื้นที่เตรียมประกาศอีกสามแห่ง
ที่เตรียมกำลังจะประกาศเนี่ย
ก็มีอุทยานแห่งชาตินันทบุรี
ถ้ำสะเกินขุนสถาน
วันนี้เนี่ย ป่าที่เป็นอุทยานเนี่ยมีพื้นที่
ยังเป็นป่าอยู่ราวสองล้านสี่แสนไร่
คือพูดง่ายว่า วันนี้ป่าของน่านเนี่ย
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่กับ กรมอุทยานดูแลอยู่
ที่เหลืออีกสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย

ที่อยู่กับกรมป่าไม้เนี่ยเรารู้จักกันดีว่า

อันนี้ก็มีอยู่เกือบสองล้านไร่
ฉะนั้นเมื่อป่ามันลดลงขนาดนี้
เรื่องที่ต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดก็คือว่า
ทำยังไงที่เหลืออยู่เนี่ยไม่ให้หมดไปอีก
ก็ต้องโฟกัสไปที่ ผู้รับผิดชอบทั้งสองกรม
แล้วก็ต้นสังกัดทั้งสองกรมเนี่ยก็คือกระทรวงทรัพย์
ส่วนการปลูกป่าที่พูดกันเนี่ย
อันนี้ก็เป็นโครงการที่พยายามว่าจะทำยังไง
ที่จะปลูกป่าให้ฟื้นคืนมาก็เป็นเรื่องระยะต่อไป
แต่ตอนแรกเนี่ยต้องหยุดการตัดไม้ทำลายป่าก่อน
มีคนพูดกันเยอะเลยครับเรื่อง การปลูกข้าวโพดที่เป็นต้นเหตุสำคัญเนี่ย
ตัวเลขพื้นที่ไร่ข้าวโพดบนภูเขาวันนี้
น่าจะใกล้ๆแปดแสนถึงหนึ่งล้านไร่
แสนถึงหนึ่งล้านไร่นี่ก็ราวๆหนึ่งในสามของพื้นที่ ไม่มีป่าของน่าน
น่าจะเป็นพื้นที่ป่าหนึ่งล้านไร่ก็น้องๆพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละครับ
ดังนั้นการจะไปปลูกให้เขียวเต็มหมดนี่ต้องใช้เวลานาน
แต่ว่าปัญหาสำคัญก็คือว่าในพื้นที่เหล่านั้นก็มีชุมชนอยู่
เรื่องทางข้อกฎหมายปัจจัยอื่นๆที่จะเปลี่ยนให้เขาเลิกปลูกข้าวโพด มาเป็นปลูกป่าปัญหาก็เยอะ
ไม่ใช่ไปยึดแล้วจะปลูกได้เลยแล้วเขาก็มีปัจจัยที่ต้องไปปลูกข้าวโพดมากมาย
ดังนั้นเรื่องที่จะปลูกป่าน่านนี่ใครก็เห็นด้วย
แต่ว่าจะวางนโยบายที่เหมาะสมกันยังไงเนี่ยต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
นี่คือเรื่องที่ ที่นายกจะต้องไปดู
ก็อย่างที่บอกครับว่า ป่าไม้น่านเนี่ย คือต้นน้ำ สำคัญของประเทศ
ถ้าต้นน้ำสำคัญของประเทศมีปัญหา น้ำที่เติมลงมาในแม่น้ำเจ้าพระยาจากแม่น้ำน่านเนี่ยมีปัญหาในอนาคตแน่
ยังนึกไม่ออกเลยครับว่าปัญหามันจะตามมายังไงถ้าถึงวันนั้น
ฉะนั้น สิ่งที่นายกรัฐมนตรีไปดูเองก็แปลว่านายกให้ความสำคัญ
แต่ที่ว่าต้องตามดูก็คือว่านายกไปเองแล้วเนี่ย มันจะมีผลอะไรขึ้นมา
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหน
ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เขากำลังจะฟื้นขึ้นมาให้เป็นผู้ว่า
เรื่องชาวบ้านไปปลูกข้าวโพดแล้วส่งข้าวโพดขายให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่
อันนี้ก็เป็นแหล่งรายได้เขาแล้วจะไปทำยังไง ไป
ไปมามาปัญหาจะพันกันหมด
ก็ต้องคอยดูครับว่าการที่นายกรัฐมนตรีเลือกไปที่น่าน
ก็แปลนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับป่าต้นไม้ที่น่าน
แต่ว่าประเด็นที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือว่าหลังนายกไปมันจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้ารูปแบบมันแก้ปัญหาได้ ยังมีอีกหลายจังหวัดที่มีลักษณะอย่างนี้
แต่หลายจังหวัดเหล่านั้นก็สู้จังหวัดน่านไม่ได้ในแง่ของความสำคัญของพื้นที่ป่า
เพราะเป็นแหล่งต้นน้ำแล้วก็จะไหลลงมาทางแม่น้ำน่านมารวมกับปิงแม่น้ำวงวังและก็ยมมาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่คือสิ่งที่ เราฝากความหวังว่า เมื่อนายกไปดู กลไกแต่ละกระทรวงจะตื่นขึ้นมาทำงานเรื่องนี้ยังไง
นี่เป็นเรื่องที่นำมาขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
ฟังจากข้อมูลแล้วป่าหายน่าใจหายมาก

คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าที่ป่าหายเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่เข้มงวดด้วยหรือเปล่า
นี่แหละต้นเหตุสำคัญเลยล่ะ นี่แหละปัจจัย สำคัญนี่แหละ ถ้าเข้มงวดกวดขันกันมาแต่เดิมเนี่ยไม่เป็นอย่างนี้ สมัยก่อนเคยคิดกันนะว่าอ่า ปล่อยได้ยังไง ครับ ครับ
ก่อนผู้ว่าจะไปรับตำแหน่งจังหวัดไหนเนี่ย ให้ถ่ายรูปไว้ว่ามีพื้นที่ป่าเท่าไหร่ ครับ
คุณอยู่ไปสี่ปีพื้นที่ป่าหายไปเท่าไหร่ ก็ต้องรับผิดชอบยังไง อ่า ครั
เขาเคยเคยคิดกันถึงขนาดนั้นนะครับ
และทีนี้การแก้ไขปัญหามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพของคนในพื้นที่ด้วย
เรื่องของการปลูกข้าวโพดอันนี้อาจจะต้องแก้ทั้งระบบเลยนะคะ
อันนี้เรื่องยุ่งหน่อยเพราะเป็นรายได้เขาเป็นอาชีพเขา
ใช่ครับ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณครับ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทาง